ก็มีหลายหน่วยงานนะคะที่ดูแลความปลอดภัยเตรียมพร้อมรับวันลอยกระทงในวันนี้
กระทรวงคมนาคมและกรมเจ้าท่าก็ลงพื้นที่
ไปตรวจตราดูแลความเรียบร้อยแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทางน้ำ
โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลลอยกระทงแบบนี้นะคะ
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ

การสัญจรทางน้ำเพิ่มขึ้นจากปกติราวร้อยละ
ทำให้กระทรวงคมนาคมจัดตั้งศูนย์อำนวยความสะดวก

พร้อมเรือตรวจการเข้ามาร่วมดูแลความปลอดภัย
ให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เข้ามาร่วมเทศกาล
จากที่นี่แล้วการจัดตั้งหน่วยดูแลความปลอดภัยแบบนี้

กรมเจ้าท่าได้ประกาศให้เรือโดยสารลดความเร็วในการเดินเรือ
จากปกติ สิบถึงสิบห้า น็อตเหลือประมาณ เจ็ดถึงแปด น็อต
พร้อมเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือเพื่อความปลอดภัย
พร้อมออกมาตรการป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
คือการปล่อยขบวนเรือตรวจการและเรือรักษาการสิบลำ
จากกรมเจ้าท่าตำรวจท่องเที่ยวเรือของเอกชน
ตรวจตราความเรียบร้อยทางน้ำ
จัดเจ้าหน้าที่จากกรมเจ้าท่า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน
เจ้าหน้าที่ประจำท่าเรือโดยสาร ห้าสิบสาม ท่าเรือ
พร้อมเครือข่ายอาสาวารีกรมเจ้าท่าภาครัฐและเอกชน
อย่างกองทัพเรือเรือด่วนเจ้าพระยา
ปฏิบัติหน้าที่ตลอดค่ำคืนลอยกระทงค่ะ
ทางกระทรวงคมนาคมโดยกรมเจ้าท่าก็เตรียมพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์.

ก็จะมีเจ้าที่ของกรมเจ้าท่าคอยดูแลอยู่ทุกท่าเรือนะฮะ
จะมีการดูแลเกี่ยวกับเรื่องอ่า
การจราจรภายในลำน้ำนี้นะฮะ
ว่าให้เดินโดยความปลอดภัยนะฮะก็
นอกจากนั้นเนี่ยก็ ทางกรมการขนส่งทางบก
ก็จะมีเตรียมเรื่องเกี่ยวกับรถสาธารณะต่าง
เพื่อให้อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน
ที่จะมาร่วมงานนะครับ
นายจิรุตวิสานจิตอธิบดีกรมเจ้าท่าเปิดเผยว่า
ทางกรมได้ขอความร่วมมือไปยังผู้ประกอบการ
ผู้ใช้เรือผู้ครอบครองโป๊เทียบเรือ
ให้ติดตั้งป้ายระบุจำนวนคนที่สามารถรับน้ำหนักได้
พร้อมไฟส่องสว่าง มีอุปกรณ์ช่วยชีวิตพร้อมใช้งาน
ส่วนประชาชนทั่วไปขอความร่วมมือ
แย่งกันขึ้นลงเรือไม่ยืนบริเวณท้ายเรือ
หัวเรือกาบเรือและหลังคาเรือ
ไม่เล่นดอกไม้ไฟไม่ดื่มสุราและเสพของมืนเมา
เรือทุกลำจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด
หากผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษปรับสูงสุด หนึ่งพัน บาท
และกรมเจ้าท่ามีอำนาจยึดประกาศนียบัตร
ของผู้ควบคุมเรือได้
ขณะที่เรือกลเดินทะเลเรือบรรทุกสินค้าอันตราย
เรือลากจูงเรือลำเรียงสินค้า
ทางกรมเจ้าท่าได้ประกาศกำหนดให้แม่น้ำเจ้าพระยา

ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน